เอามาค่ะถึงคลิปเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ที่มีการแชร์อยู่ใน ติ๊กต็อก นะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะหายป่วยจากโควิด สิบเก้า แล้วนะคะดำเนินการกักตัว สิบสี่ วันเพิ่มเติม
เพราะว่าคุณหมอแนะนำแบบนี้เธอก็เลยเดินทางไปกักตัวต่อที่บ้านนะคะ
แต่มีอยู่วันหนึ่งค่ะชาวบ้านรวมตัวกันกว่าสิบคน
มายืนไล่เธออยู่ที่หน้าบ้านนะคะ

เดี๋ยวโควิดสิบเก้าในตัวเธอมันจะแพร่กระจายออกมาสู่ชุมชนนะคะ

ลักษณะแอบดูแล้วก็ถ่ายพฤติกรรมเอาไว้
คือได้ยินเสียงทั้งจากฝากฝั่งของกลุ่มชาวบ้านที่รวมตัวกัน
บอกให้ออกไปออกไปแล้วก็คนที่หายป่วยจากโควิดสิบเก้าแล้ว
บอกว่าให้เอาสาธารณสุขมาให้เอามาอธิบาย
แต่ว่าชาวบ้านก็ไม่ได้รับฟังเท่าไหร่นะคะ

ระบุว่าติดโควิดรักษาที่บ้าน
กลับมากักตัวฟื้นฟูร่างกายสิบสี่วัน
แจ้งผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยให้ทราบแล้ว

แฮชแท็กขอความเป็นธรรม
โดยเข้าใจว่ากลัวติดแต่ควรศึกษาก่อน
รักษาหายแล้วไม่สามารถแพร่เชื้อให้ใครได้

ไม่มีความเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
ใจดำจริงจิตใจคับแคบ

หลังจากนั้นค่ะพอแชร์ออกไปค่ะ

น่าเห็นใจที่ถูกชาวบ้านรังแก่

ชาวบ้านเกิดความกลัวจนหวัดระแวง

แต่ไม่ได้ศึกษาข้อมูลอย่างถูกต้อง
ท้ายที่สุดนะคะผู้นำชุมชนก็ต้องเข้ามาเคลียร์แล้วค่ะ

ผู้เชี่ยวชาญก็คือคุณหมอมาพูดให้ความรู้
มาทำความเข้าใจกับชาวบ้านก่อนที่เรื่องจะบานปลาย
เชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดวุ่นวายแบบนี้นะคะ
หรือว่ามีการแพร่เชื้อสู่คนอื่น
อย่างไรก็ตามต้องเรียนรู้รับมือกับโควิด สิบเก้า อย่างถูกต้อง
เพื่อความปลอดภัยของทุกคน

มาเยอะแยะอีก พวกแต่ที่หลัง
ประกาศได้ไหมประกาศให้ชาวบ้านคนไหน

แล้วก็ให้ไปรวมกัน
รับระเบิดขึ้น ก็บอกเรา
ผู้ช่วยอยู่ก็ให้ผู้ช่วยมามันจะ
ได้ฟัง พ่อฟัง
ข่าวนี้แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม

คุณหมอจะให้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันแล้วแต่อาการ
หลังจากพิจารณาแล้วออกมาอยู่ด้านนอกนะคะ
กักตัวสถานที่ที่คุณผู้ชมที่ผู้ป่วยเขายินยอม
ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าที่ฮอสพิเทลต่างประมาณสิบสี่วัน
และหลังจากนั้นนะคะไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้วนะคะหลังจากนั้นสิบสี่วัน
แต่เรื่องของการตรวจหลายคนบอกว่าเอ๊ะตรวจ เจออยู่ดีอะค่ะสามเดือน
เชื้อจะยังคงอยู่ในร่างกายของผู้ติดเชื้อสามเดือนแต่ไม่สามารถแพร่ได้แล้ว
ซากเชื้อเราเคยได้ยินก่อนหน้านี้นี่แหละค่ะซากเชื้อจะอยู่ในตัวเราสามเดือน
เพราะฉะนั้นการสื่อสารในเวลานี้คือสำคัญที่สุดนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐสื่อสารกับประชาชนหรือว่าคนในชุมชน
สื่อสารกันยังไงให้เข้าใจตรงกันด้วยนะคะ